อยู่กันที่เรื่องของโควิด สิบเก้า นะคะ การจากไปของนักคอม
ตลกชื่อดังทั่วฟ้าเมืองไทยครองใจ
คนไทยทุกเพศทุกวัย หลายคนบอก ครับ
ถอดบทเรียนเราเรียนรู้กันว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะคะ
โดยเฉพาะเรื่องของระบบสาธารณสุขไทยนะคะ
นครเสียชีวิตตั้งแต่สามสิบเมษายน
แล้วก็วันเดียวกันมีพิธีชาปนกิจศพเมื่อวานนี้ค่ะ
ลูกสาวนครนะคะก็เดินทางไปที่วัดพระศรีมหาธาตุที่บางเขนนะคะ

หลังจากนี้ก็จะต้องมีการเก็บอัฐิไว้ก่อน
จะลอยอังคารหรือไม่อย่างไรเดี๋ยวครอบครัวตัดสินใจกันอีกครั้งหนึ่ง
เพราะว่าภรรยาของนครก็ติดโควิดตอนนี้

พร้อมกับลูกชายอีกสองคนก็ยังคงพักรักษาตัว
เดี๋ยวรอครอบครัวกลับมาเจอพร้อมหน้าพร้อมตานู่นแหละ

ตัดสินใจอีกทีนึงว่าจะทำบุญเจ็ดวันร้อยวัน
แล้วก็ลอยอังคารหรือไม่อย่างไรนะคะ

ก็เดินทางไปที่วัดพระศรีมหาธาตุบางเขนค่ะ

โดยครอบครัวนะคะได้มีการนิมนต์พระสงฆ์หนึ่งรูป

จากนั้นก็เก็บอัฐิแล้วก็ทำบุญอุทิศ
ส่วนบุญส่วนกุศลตามพิธีทางศาสนานะคะ
อีกหนึ่งคนวงการตลกก็คือคุณหลุยชวนชื่น
ตลกคนสนิทของนักคอมเนี่ยนะคะ
ได้มีการโพสต์คลิปนี้ค่ะคุณผู้ชม

หลายคนดูแล้วก็บอกอ๋อมันเศร้านะ

มันบีบหัวใจนะ บีบหัวใจเหลือเกิน ใช่ค่ะ
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมเป็นภาพตอนเก็บกระดูกนะคะ
แล้วก็มีการเอาดอกไม้มาโรยบนไปโรยบนเท่ากระดูกของนักคอม
เมื่อวานนี้พี่ทำไงรู้ไหม ไปหาหนังอีเลียมซิ่งมาดู

คือคิดถึงแกแกไม่ควรจะจากไปในช่วงเวลานี้เลยนะ
ใช่ คนที่ไม่ควรจะจากไปเลยคือนักคอมนะคะ
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมลูกสาวเองคุณไอซ์เนี่ยเธอกลั้นน้ำตาไม่อยู่จริงนะคะ
อัฐิไปร้องไห้ไปแล้วนี่ค่ะ
เป็นช่วงที่ลูกสาวนะคะ กอดเขาเรียกอะไรล่ะโกรธใช่ไหม เออ อืม
ข้างในเนี่ยบรรจุอัฐินะคะนำขึ้นรถ
แล้วก็เรียกดวงวิญญาณของนครกลับบ้าน
เบื้องต้นครอบครัวจะนำอัฐิไปเก็บไว้ที่บ้านก่อน
เดี๋ยวรอภรรยานครแล้วก็ลูกชายอีกสองคนหายดีนะคะ
รอครอบครัวพร้อมหน้าพร้อมตากัน
แล้วก็ทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับนครอีกครั้ง
ว่าจะต้องรอสถานการณ์โควิด สิบเก้า ดีขึ้นก่อน
ส่วนจะนำอัฐิไปลอยอังคารหรือไม่อย่างไร
เดี๋ยวต้องมีการหารือกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ
คุณผู้ชมทีนี้เนี่ยมันเกิดเรื่องของความเชื่อคุณด้วยนะคะ อ่า
ก่อนที่จะมีพิธีการเก็บอัฐิของนักคอมเนี่ย
คุณยูริสุการดาภรรยาคุณบอลชวนชื่นนะคะ
คุณบอลเชิญยิ้มนะคะ ก็มีการมาด้วย มาที่วัดพระศรีมหาธาตุนี่แหละ
แล้วก็เปิดเผยเหตุการณ์คือมันน่าจะเป็นเรื่องของความเชื่อพี่เบิร์ต

กำลังจะเข้าไปร่วมพิธีเก็บอัฐิช่วงที่กำลังจะหักพวงมาลัยเนี่ย
เลี้ยวเข้าวัดจู่พวงมาลัยก็ล็อกขึ้นมา
พอพวงมาลัยล็อกทำไงเลี้ยวเข้าวัดไม่ได้สิฮะ
เลี้ยวเข้าวัดไม่ได้แล้วเธอบอกว่าเคราะห์ดีมากเลยนะ
ตอนนั้นขับไม่เร็วก็เลยไม่ได้ประสบอุบัติเหตุ
แล้วต้องจอดบริเวณหน้าประตูของวัด
แล้วเรียกรถมาลากไปนะฮะ
คุณยูริเองเนี่ยตะโกนเลยบอกว่าเฮ้ยนักคอมนักคอมแกล้งกันหรือเปล่า
คุณยูริบอกว่าเมื่อวานนี้คือหนึ่งพฤษภาคม

แต่เจ้าตัวเนี่ยยังคงกักตัวอยู่นะคะ
เพราะฉะนั้นแล้วก็ฝากเธอมาทำบุญที่วัดแทนนะคะ
พร้อมบอกด้วยว่าตอนนี้คือสภาพจิตใจของคุณบอล
ก็ย่ำแย่นะคะร้องไห้เสียใจทำอะไรไม่ได้
คือคุณบอลบอกว่าคุณพ่อ เรียกนักคอมว่าเป็นคุณพ่อนะ

ตอนนี้ผอมลงไปเยอะ
คือคาดว่าคุณบอลเองเนี่ยก็น่าจะรู้สึกผิดเนี่ย
ว่าลักษณะคือตัวเองกลายเป็นต้นเหตุหรือเปล่า
ที่ทำให้นักคอม ติดโควิดแล้วเสียชีวิตในที่สุด
เพราะคุณบอลให้สัมภาษณ์ ผ่านรายการรายการหนึ่ง
ซึ่งคุณหนุ่มกัญชัยเป็นพิธีกร
นครบอกว่านักคอมติดโควิดมาจากคุณบอล

ใช่แต่ถึงตอนนี้ก็ไม่ได้อยากให้โทษใครนะคะ
คุณบอลเองเนี่ยก็เสียใจไม่แพ้กับคนอื่นที่รักนครนะคะ
แล้วคุณบอลค่ะคุณผู้ชมได้มีการโพสต์สลิปเงินที่โอนให้กับโรงพยาบาลห้าแห่ง
แห่งละสองหมื่นบาทรวมทั้งหมดเนี่ยหนึ่งแสนบาทนี่ภาพนี้นะคะ
คุณบอลเขียนแคปชั่นบอกว่าเนื่องจากวันที่หนึ่งพฤษภาคม

ขอร่วมทำบุญบริจาคเงินสมทบให้กับโรงพยาบาลต่าง

และขอเป็นกำลังใจให้กับทีมแพทย์บุคลากรทางการแพทย์ทุกท่านครับ
ขอบุญกุศลในครั้งนี้ส่งให้กับนายอาคมปรีดากุล
นี่ก็คือชื่อจริงนามสกุลจริงนครนะคะส่วนคุณไอซ์ค่ะลูกสาว
แน่นอนนะคะว่าเป็นคนที่เสียใจที่สุด
มีการโพสต์คลิปคลิปหนึ่งค่ะโพสต์คลิปที่
มันเป็นคลิปเพลงนะแล้วขึ้นแคปชั่นบอกว่าพ่อชอบก็คือเพลงนี้
เพลงนึกเสียว่าสงสารของวงกระท้อเนี่ยคุณพ่อชอบแต่คุณแม่เป็นคนร้อง
แล้วคุณไอซ์บอกว่าหนูจะดูแลแม่ให้ดีที่สุดชอบคลิปนี้มากความสุขของคุณตาคุณยาย
คุณผู้ชมค่ะอยากให้ดูคลิปที่คุณไอซ์เธอบอกว่าเธอมีความสุขทุกครั้งที่ได้เห็นคลิปนี้
พ่อและแม่มีความสุขส่งรอยยิ้มผ่านทางโลกออนไลน์ด้วยกันเชิญค่ะ

ทีนี้คุณผู้ชมคลิปนี้เนี่ยคุณไอซ์ก็ยังเขียนแคปชั่นด้วยนะคะ
บอกว่าบางแวบก็คิดน้อยใจนะว่าทำไมฟ้าเอาคนดีไปเร็วจัง
แน่นอนนะคะคำถามที่
คุณไอซ์ตั้งคำถามก็เหมือนอีกหลายคนในสังคมตั้งคำถามแล้วค่ะ
ว่านักคอมเนี่ยเป็นคนที่ใครอยู่ใกล้ก็มีความสุขใครอยู่ใกล้ก็รักนคร
ทำไมคนดีแบบนี้จากไปเร็วจัง
อีกหนึ่งเรื่องที่ถูกแชร์กันมากในโลกออนไลน์ครับคุณผู้ชมครับ
คือภาพและข้อความที่โพสต์ในเฟซบุ๊กไอซ์แบงค์แดรี่
ที่ไอซ์กับแบงค์เนี่ยเขาทำคอนเทนต์ด้วยกันนี่แหละครับเป็น
น้องนิลานอนซบคุณตาค่อมอยู่แบบนี้แหละครับโอ้โห
คุณตาถ้าโดนแบบนี้เข้าไปนะ

พาพ่อค่อมขึ้นรถบอกให้พ่อนั่งข้างหลังกับนินลา
เลยบอกนิลาให้พูดกับตาหน่อย
นิลลาว่านิลลาดูให้ทีสิลูกตาค่อมคาดเข็มขัดไหมลูก
นิลาตอบด้วยความซื่อประสาเด็กบอกว่า
หนูจะมองเห็นได้ยังไงล่ะคะคุณตาตัวใสขนาดนี้
นี่ฮะนิลาหนูทำให้วันที่เครียดทั้งวัน

แฮสแท็กกลับมาอยู่บ้านกับพวกเรารอแม่ก่อนนะพ่อ
นี่แหละฮะโอ้อ่านไปน้ำตามันก็รื้นขึ้นมานะครับ
ด้านจิ้มชวนชื่นบ้างนะฮะตลกคณะเดียวกับนครนี่แหละ
เปิดใจผ่านวิดีโอคอลนะครับ
คือ ชนชื่น เนี่ยเขาก็ ผูกพัน กัน ไม่ แพ้กับ ตลกตระกูล อื่นๆ เราก็ดูเขาก็ชื่นชอบมาตั้งแต่สมัยที่เขาเล่น เกม เขาจะมีเอ่ อ
จิ้มบอกว่าอาจจะเป็นเพราะความเศร้าความคิดถึงเกาะกินใจอยู่
อยู่ดีก็ฝันว่านักคอมเนี่ยแต่งตัวหล่อมาหา

ฝันว่า ได้เห็นได้เห็น ลูกสาวเขาเอาการ์ดมาให้มาให้เขียน แต่พอจะให้เขียนที่เป็นชื่อและครอบครัวเป็นกลับไม่ใช่การ์ดเขาบอกว่ามันเป็น โปสการ์ดที่ไว้อะไร แล้วก็ได้มองเห็นในรูปแล้วได้เห็น เป็น โลงเขาได้เห็นร่าง
เขาอะไรอย่างเงี้ย ก็ ในฝันก็ยังแบบ เราก็ร้องร้องไห้ออกมา ขณะที่ไอซ์นะครับบอกว่าแม้ตัวเธอเนี่ย
ยังไม่ได้สัมผัสหรือว่ารู้สึกอะไรแปลกเหมือนพี่คนอื่นนะ
แต่เชื่อว่ายังไงพ่อค่อมก็ยังอยู่กับเราเสมอไม่เคยไปไหน
ตอนที่นิลาบอกคุณตาในรถก็คิดว่าเด็กก็พูดตามภาษาเด็กนั่นแหละฮะ
ส่วนแม่เอ๋เนี่ยคุณไอซ์บอกว่าอาการดีขึ้นแล้วนะครับ
โดยหมอแจ้งว่าวันที่สามพฤษภาคมนี้น่าจะกลับบ้านได้
ส่วนพิธีทำบุญของครอบครัวนะครับที่จะทำให้กับนครนะฮะ
เดี๋ยวรอให้แม่กลับมาบ้านก่อนนะพักฟื้นให้หายดีก่อน
รวมถึงน้องสะพ้ายกับหลานชายที่เขาบอกว่าก็ใกล้จะหายแล้วเช่นกันนะฮะ
ครับหนึ่งเรื่องที่หลายคนทราบดีคือนาคอมเป็นนักแสดงตลกที่อัจฉริยะ
เพราะเขาไม่รู้หนังสือแต่สามารถจำหมดได้แม่น
แล้วก็ทำงานในวงการสร้างเสียงหัวเราะมานาน
แต่ว่ามีความลับอย่างหนึ่งที่หลายคนไม่เคยรู้มาก่อน

นครชอบเพลงสากลยุคเจ็ดสิบมาก

ฟังไม่รู้เรื่องแปลไม่ออกแต่ชอบ
รู้แต่ว่าชอบจะร้องตามทำนองได้เป๊ะเลยนะ

เรื่องนี้คุณแจ๊ดชวนชื่นออกมาโพสต์เอาไว้
และคลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายที่คุณแจ๊ดถ่ายกับนครเอาไว้

รู้หรอกแต่ว่าร้องเป๊ะทำนองเป๊ะเพราะเขาชอบเพลงนี้เหลือเกินชอบเพลงสากลยุค เจ็ดสิบ แปดสิบ เหลือเกินนะฮะคลิปนี้คุณแจ๊สชวนชื่นเอามาโพสต์เอาไว้ใน Instagram แล้วก็ Facebook

บอกว่าเป็นคลิปสุดท้ายของเขากับนครครับที่กำลังนั่งร้องเพลงสากลยุค เจ็ดสิบ กันอย่าง
นุกสนานแล้วก็ในภาพก็มีคุณบอลด้วยนะสร้างเสียงหัวเราะให้กับคนรอบข้าง
คุณแจ๊ดเขียนข้อความเอาไว้ว่า
วีดีโอที่ถ่ายไว้อันสุดท้าย

สมัยก่อนเวลานั่งรถผมจะเอากระเป๋าซีดีขึ้นรถของนครไปด้วย

จะให้เปิดเพลงที่ผมอยากฟัง
แล้วนครเนี่ยจะถามว่าไอ้นี่ใครเขาก็บอกไป
และสุดท้ายสักพักเขาก็จะบอกผมว่าไอ้แจ๊คเปิดอันนี้ให้กูที
ผมก็เปิดให้แกฟังเปิดปุ๊บแกก็จะโยกหัวแล้วก็ร้องมั่วแต่ทำนองเป๊ะ
ผมชอบเห็นภาพนี้จากเขามากเขาชอบเพลงสากลแต่ไม่รู้เนื้อหาภาษาและความหมาย
แต่เขาชอบพักหลังเนี่ยมันเป็นยุคลำโพงเปิดยูทูปยุคสมัยมันเปลี่ยน
เวลาผมเจอลำโพงเวลามีเขาอยู่ผมก็จะแอบเปิดให้เขาไม่ให้เขาเห็น
เร่งเสียงดังขึ้นมาพอได้ยินเพลงสากลของเขาที่เขาชอบปุ๊บ

นี่ถ้าฝันเห็นแกนะจะพูดว่าไงรู้ไหม ว่า

ใช่เป็นคนที่ด่าคนอื่นแล้วคนอื่นยิ้ม

ผมว่าแฟนคลับก็คงเสียใจนะ